ดูความเคลื่อนไหวหาเสียงเลือกตั้งหกหกกันหน่อยนะฮะ
ค่ะดูบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันหน่อย
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ลงพื้นที่ไปหาเสียงที่อุดรธานี วันนี้ลาราชการนะ ค่ะ อืม
ไปสักการะหลวงปู่แก้วก่อนที่วัดอำภาวันวิทยารามอำเภอกุจจับนะครับ
วันนี้จะขึ้นเวทีปราศัยสามเวที ซึ่งเวทีปราศัยแต่ละเวทีนะครับ
ก็เว้าอีสานนะฮะ แล้วก็อ้อนขอให้เลือกกลับมาทำหน้าที่อีก
เวทีแรกนะครับทุกผู้ชมครับที่อำเภอกุจจับนะฮะ
ที่บิ๊กตู่ไปนะครับ แล้วเวทีที่สองก็คือที่ อำเภอหนองหานนะฮะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเป็นคนโคราชนะครับ อยากมาทำให้ภาคอีสานเนี่ยพัฒนาขึ้น นะฮะ
อย่างที่อำเภอหนองหานพลเอกประยุทธ์บอกว่า
อายุเจ็ดสิบปีแล้วก็เปรียบเป็นกัปตันที่แก่แล้วแต่ยังมีสมรรถภาพ
และย้ำว่าถ้ามีคนมาบอกว่าเลือกสอสอพักอื่นเข้าสภาแล้วจะไปสนับสนุนลุงตู่เนี่ย
ไปเชื่อเด็ดขาดเพราะว่าลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติพักเดียว
เวทีที่สามไปที่อำเภอเมืองนะครับมีคนมาให้กำลังใจ
ยกป้ายเชียร์กันคึกคักเลยนะฮะเอาลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
แล้วอยู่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
โยไปแล้วผมคนละคำนี้ ตรงมาเลย ทุกอย่างต้องเคลื่อนที่ไปด้วยกัน
แต่มันยังไงก็ต้องมีนักบินนักบินเขาเรียกอะไร
Command Control ไอ้คนคือนักบินเอกอะมือหนึ่งอะ

ใครรักจริง

อยากพาไปดูที่ขอนแก่นนิดนึง

แต่เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านเขารวมตัวกัน

ว่ามันมีการตั้งใจทุจริตการเลือกตั้ง
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสาวถีนะคะอำเภอเมืองขอนแก่นกว่าร้อยคนเนี่ย
ยื่นหนังสือร้องเรียนกับอำเภอเมืองเมืองขอนแก่น
แล้วรวมตัวไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันด้วย
ว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เขาไม่ได้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ
แต่คนแก่บางคนที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ย
ถูกเอาบัตรประชาชนไปเพื่อลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตค่ะ
เลยอยากให้มีการสอบสวนกำนันตำบลและผู้นำชุมชนที่ทำเรื่องนี้
หนึ่งในผู้ร้องเรียนคือคุณจงกลรัฐนะคะบอกว่า
แม่เธอบอกไม่เคยคิดจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าเลย
แต่กลับมีรายชื่อไปเลือกตั้งล่วงหน้า
ก็เลยถามว่าเอาแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงแม่
เขาบอกว่าก็เห็นมีอสมมาจดชื่อกับที่อยู่แม่ไป
ส่วนนายพีรพงศ์อีกคนนึงบอกกลุ่มหลักที่ทำเนี่ย
ไม่ใช่ตัวผู้นำชุมชนโดยตรงนะคะ
เป็นลูกเมียญาติพี่น้องของผู้นำชุมชนในพื้นที่
เพราะตัวผู้นำไม่แสดงตัว
วิธีการคือจะไปไล่เก็บบัตรประชาชนชาวบ้าน
ถามว่าแล้วชาวบ้านกลุ่มนี้เขารู้ได้ไงว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
เขาเอกใจว่าทำไมจำนวนสมาชิกเลือกตั้งนอกเขตมันเยอะขนาดนี้
เขาเลยบอกว่านี่คือตั้งใจทุจริตเลือกตั้งใช่ไหม เอกใจว่าอ้าวทำไมบ้านผม
ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะคะคราวนี้บรรยากาศหาเสียงแล้ว

ไม่รู้จะบอกว่าแปลกหรือขนลุกดีนี่ครูใหญ่

แต่หลายปีนี่ดูเขามอดูเขาทาบแล้วเนี่ยขันยังอยู่กับซอยลูกซอยหลาน ซอยหลานซอยเหลนให้มาเป็นหัวคะแนน
เหนือธรรมศาสตร์ ไปเขาจิตเขาฝันบอกลูกบอกเต้าเรียกพรรคก้าวไกล
อยู่เขตใดอยู่จังหวัดใดก็เรียกพรรคก้าวไกลทั้งคนทั้งพรรค
ให้เป็นหัวคะแนนเหนือธรรมชาติ มิติใหม่การหาเสียงไหม
พี่อุ๋ยหัวคะแนนเหนือธรรมชาติเคยได้ยินมาก่อนไหม
เห็นนี่แหละ ไปดูฝั่งเพื่อไทยกันหน่อยนะคะคุณแม่อุ้งอิ๊งค่ะ
นี่คือตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเวทีประสัยแล้วเพราะว่าใกล้ข้อเต็มทีแล้วนะคะ

มีการโพสต์คลิปเบื้องหลังลงเสียงรถแห่หาเสียงให้กับผู้สมัครสอสอสี่ร้อยเขต
บอกเสียงแหบนิดหน่อยอย่าว่ากันนะ
คนนี่ก็เล่นเอาเสียงแหบเสียงแห้งไปเลยค่ะ
ใครได้ยินเสียงอิงแล้วก็อย่าลืมส่งมาพูดคุยกันด้วยนะคะ
ตั้งใจทำมาก ๆ เลยค่ะ ส่วนลุงป้อมล่าสุดเอาวลีเด็ดของตัวเองมาเป็นเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพจเรารักลุงป้อมปล่อยคลิปเพลงใหม่ ไม่รู้ไม่รู้ สไตล์คนรุ่นใหม่